ช่วงที่มรสุมมันเข้าหาปลาไม่ได้ก็มาปลูกผักขายแบบนี้ครับ

บ่อเจ็ดลูกหมู่ที่หนึ่งตะบนปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูล
ที่แห่งนี้เป็นแปลงผักครับที่เขาปลูกผักขายแบบนี้
ดูสิดูสิมีมากมายหลายอย่างแล้วปลูกดีด้วยนะ
นี่ฮะเจ้าของนะครับนางสาวอามีนะอายุ ยี่สิบเก้า ปีเธอน่ะประกอบอาชีพหลักๆจริงๆ
ก็เป็นชาวประมงแต่ว่าช่วงนี้ขอผันตัวเป็นเกษตรกรผู้ปลูกพืชผักชั่วคราวก่อน
ช่วงนี้มันหน้ามรสุมทำให้ชาวประมงไม่สามารถออกไปจับปลาได้
โดยช่วงหน้ามรสุมจะกินเวลาประมาณสักสามเดือนอย่างต่ำเลยนะ
คุณนึกภาพดูสามเดือนคุณไม่สามารถไปจับปลาได้ก็ไม่มีรายได้ใช่ไหม

ช่วงนั้นแหละฮะชาวประมงหลายคนก็อาศัยช่วงมรสุมแบบนี้มาปลูกผักหารายได้เสริมกัน
ผักที่ปลูกมีอะไรบ้างนี่เลยฮะแตงกวาบ้างฟักเขียวบ้างฟักทองบ้าง

ถ้าคุณดูไปเรื่อยนะบวบเหลี่ยมเขาจะมีอะไรห้อยอยู่
มีหอยห้อยไว้อยู่เปลือกหอยเพื่อให้บวบมันตรงยาวนั่นเองครับ
เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวส่งผลให้ผลเจริญเติบโตได้อย่างดี
แถมราคาพืชผักในช่วงนี้ปรับตัวสูงขึ้นใช่ไหมล่ะ
ก็ทำให้ขายได้ดีเน่นโอ้ฟักทองเบลอเทอร์เลย
เขาบอกว่าเนี่ยในช่วงที่ไม่สามารถออกไปหาปลาได้สามเดือนนะ
ก็สามารถเก็บผักขายได้เงินประมาณสัก ห้าถึงหก แสนเลยทีเดียวนะ
เขาบอกเป็นแสนเลยเหรอแสดงว่าปลูกดีขายดีเลยนะเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้
จากการปลูกผักในช่วงหน้ามรสุมแบบนี้นะครับ